เรามาหาของกินกันในช่วงนี้นะฮะกับสีสันข่าวกันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวลิเก
โอ้ชื่อเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาแล้วแล้วลีลาก็ไม่ธรรมดาค่ะ

เออพูดแบบนี้อย่ามัวรอรีรีบไปชี้ชวนชิมค่ะ

ใช่นี่จริงคือตื่นมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่เช้าแต่ว่าแต่งหน้าตั้งแต่ดึกแต่ดื่นเลยนะคะ
กว่าจะได้แต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้าทาปากติดขนตาแบบนี้
แล้วแหมคนขายมีความสุขถ้าเกิดคุณเป็นคน

ใช่แล้วเขาก็มากันแบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยนะ

เหมือนเลยเหมือนลงลิเกเคลื่อนที่ประดับแบบวิจิตรอะ
ดูสิคะแค่ป้ายชื่อร้าน
ซึ่งคุณผู้ชมคะพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนนี้เนี่ย
คือพ่อค้าสนอแสงมณีเป็นชาวสามพรานนครปฐม
ซึ่งคุณพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าอดีตเนี่ยพี่โตมาในคณะลิเก
พ่อก็เป็นเจ้าของคณะลิเกทีนี้พออายุเยอะขึ้น
ลิเกมก็ไม่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบันแล้วไงคะ
ก็เลยเอาวิชาที่คุณพ่อพร่ำสอนมาคืออาชีพลิเก
ผนวกรวมกับก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดสูตรของแม่
ทางพ่อทั้งทางแม่เอามารวมกัน
ก้าวตามพ่อเดินตามแม่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลิเกที่ไม่เหมือนใคร
พี่สนอเล่าให้ฟังหน่อยหรือจะร้องลิเกก็ได้นะคะ
เอกลักษณ์ของตัวเราเองนะครับ คือว่าเราเอา วิชาที่พ่อเคยสอนไว้
ก็คือลิเก เข้ามาแต่งตัวอย่างนี้
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แม่ก็เคยขายอยู่
ก็เลยเอาสูตรของแม่มา
เลยเรายังไม่อยาก หยุด
เราก็เลยต้องมาทำอย่างนี้ดีกว่าทำได้ทั้งสองอย่าง โอ้โหได้ทั้งสอง
อย่างจริงถือว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นเลยนะ
แล้วพี่สนอบอกด้วยนะคะบอกว่าเมนูเด็ดที่ลูกค้าชอบมากเลยเนี่ยนะ
เพราะว่าที่ร้านพี่เขาเนี่ยปรุงไม่เหมือนใครเลยคุณผู้ชม

ทั้งพริกทั้งมะนาวสดน้ำปลาน้ำตาลถั่วลิสงคั่วหอมเนี่ยนะคะ
ลงในเครื่องปั่นแบบพกพา
แล้วทีนี้พอปั่นเนี่ยแบบนี้ปิดฝาแล้วก็กดปั่นเลยค่ะ
จะได้เป็นน้ำต้มยำที่ผสมแบบเต็มเครื่องเข้าถึงเครื่อง
แล้วเนี่ยเห็นไหมที่ปั่นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นที่ปั่นใหญ่
ดังนั้นเขาทำแบบพอดีพอกินทำใหม่สดทุกชามแบบนี้

น้ำลายจะไหลน้ำลายสอมากค่ะคุณผู้ชม

ใครอยากชิมแวะไปได้เลยค่ะ
ที่วัดไร่ขิงที่สามพรานแล้วก็วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี
คือพี่สนอเนี่ยจะจอดขายอยู่แถวนั้น